ส่วนเชียงใหม่ครับมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
กรณีที่มีผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด กับเพื่อนนะครับพี่ปอและคุณผู้ชม
เขาบอกว่าอยู่ที่ห้องพักและประมาณตีสองกว่า
ช่วงสักประมาณสักวันสองวันก่อนมีผู้ชายมากันสี่คน
บุกมาเคาะห้องน้องไม่กล้าเปิดนะฮะ
ดึกดื่นมาทำไมฝ่ายชายพยายามจะงัดบานเกล็ดครับ
ล่าสุดวันนี้เก็บข้าวเก็บของย้ายหนีแล้ว
กลัวจะเจอเหตุการณ์แบบเดิมอีก ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ ค่ะ
นี่ครับ
นี่ฮะ น่ากลัวมากคือถ้าดิฉันเป็นผู้หญิงในห้อง

ใช่ไหมพี่ปอครับแล้วพอมาดูวงจรปิดยิ่งน่าตกใจนะ
หมวกกันน็อกมาบ้างบางคนเอาฮูตคุมหัวบ้าง
คนเปิดหน้ามาแล้วจังหวะที่เขาเคาะห้อง

ทำไมคุณต้องเอามือมาจุปากด้วยเหมือนแบบ
แล้วก็มีการเรียกเพื่อนมาให้มาอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อเหมือนกับถ้าออกมาปุ๊บนี่ให้รวบเลยอย่างนี้นะ

ลองดูภาพตอนจังหวะที่เขาไปเคาะหน้าประตูห้องนะฮะ

แล้วพอเขาไม่เปิดเสร็จปั๊บ ดูนะฮะ
ทำท่าทำทางเหมือนส่งซิกส่งสัญญาณกัน

น้องผู้หญิงในห้องก็ไม่กล้าเปิดครับ
นี่ฮะมีก้มต่ำหมอบต่ำด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองครึ่ง

วัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนี้มากันสี่คน
อายุเฉลี่ยประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปีนะฮะ

แล้วก็มีสาวประเภทสองอีกหนึ่งคนด้วย

เพราะว่าคุณมาตีสองครึ่งมาทำไมเนี่ย
แจ้งเจ้าของหอพักคนดูแลหอพักก็มาดูสอบมาดู
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะฮะ
ก่อนที่วัยรุ่นกลุ่มนี้จะพากันหลบหนีไป
ทางด้านของน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดนะครับบอกว่า

ไม่รู้เขาจะย้อนกลับมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า
เจ้าตัวเนี่ยยอมรับนะครับว่ารู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุนี้จริง
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวเธอและเพื่อน
เคยไปทวงเงินคู่กรณี
ติดเงินค้างเงินอยู่พันสอง

หลังจากนั้นตามราวีหาเรื่องมาตลอดครับ
เคยมาดักรอตามเส้นทางมาทำร้ายผู้จาขู่

เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจดีกว่าไหม
เพราะว่าถ้าเขามาอีกอาจจะทำยังไงล่ะเนี่ย
วันนี้ครับแม่บ้านหอพักดังกล่าวบอกว่า
ประตูเข้าออกหอพักเนี่ยจริงแล้วเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

อันนี้มันเลยอาจจะทำให้เขาเข้าออกได้ง่ายนะฮะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ได้มีทรัพย์สินของหอพักเสียหาย
ไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงแต่ผู้เช่าหลายคนก็ยอมรับว่าไม่สบายใจ
และสังเกตดูนะครับจากทางเข้ามาถึงห้องนี้
มันใกล้มากเลยเนาะพี่ปอ ใช่ไหมฮะ คือ เข้ามาได้เลย

คือเดินเข้ามาปั๊บเนี่ยถึงเลยแล้วพอถ้าไม่มีคีย์การ์ด
ไม่ได้มีระบบการดูแลความปลอดภัยปุ๊บเนี่ย
คนในหอพักเองเขาก็ไม่สบายใจไงครับ ว่ามันจะเข้าออกง่ายไปหรือเปล่า ค่ะ อืม
ทางด้านน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดวันนี้มาตอนช่วงบ่ายครับ
ข้าวเก็บของย้ายออกแล้วไม่อยู่แล้วฮะ
กลัวครับกลัวจะว่ากลุ่มคนก่อเหตุจะย้อนกลับมาคุกคาม

มีข้อมูลบอกว่าในฝั่งของน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดนะฮะ

เพราะว่าถูกตามคุกคามอยู่ตลอด
ย้ายไปอยู่หอพักไหนย้ายไปอยู่ที่ไหน
ฝั่งคนก่อเหตุจะตามสืบจนรู้
โอ้โห พอตามสืบจนรู้ปั๊บก็จะไปคุกคามไปก่อเหตุ
ลักษณะแบบนี้ทำให้หลังๆเนี่ยผู้เสียหายค่ะ
ต้องอาศัยวิธีการคือย้ายไปเช่าห้องพักแบบรายวัน
ไม่อยู่รายเดือนนะฮะ อยู่ที่นี่แค่วันสองวันแล้วย้าย ค่ะ
อยู่ที่นี่วันสองวันแล้วย้ายอยู่แบบนั้นนะฮะ
ลองฟังแม่บ้านที่ดูแลหอพักครับ
แล้วน้องที่เขามาเช่านี่คือเขาน้องเช่ารายวัน

เขาก่อนหน้าจะเกิดเหตุเขามาเช่านานหรือยังพี่ไม่

เพิ่งมาได้คืนเดียวคืนที่สองก็เกิดเหตุเลย

เด็กนี้มันเป็นกลุ่มวัยรุ่นเขาเคยมาพักนะ
เด็กผู้หญิงพวกนี้นะเคยมาพัก
พักแล้วก็เขาเป็นเกณฑ์เป็นแก๊งอะไรของเขาก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เขาจะมากันอย่างเงี้ยแล้วก็มาสูบบุหรี่เต็มห้องเลย

ครับครับมากันก็มากันห้าหกคนบ้าง

ย้ายไปจะย้ายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

หลังจากนี้ทางหอพักบอกว่าจะเข้มงวดคัดกรอง
คนที่จะมาเข้าพักให้มากขึ้น
ในขณะเดียวกันครับก็จะเพิ่มความปลอดภัย

เพื่อทำให้ทุกคนที่อยู่ในหอพักแห่งนี้
จะได้มีความปลอดภัยและสบายใจนั่นเองครับ